ดีเดย์ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้แต่งแน่กับเอิร์ทการลูกชายของคุณกิ๊กนั่นเองนะคะ
คือต้องบอกว่าคุณเปล่าปาวลีเนี่ยโอ้โหฝ่าฟันมรสุมความอึดอัดมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะและ
ล่าสุดค่ะกำลังจะได้เข้าสู่ประตูวิวานะคะ
เอิร์ทการลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของปากิ๊ก
แต่กว่าจะมีวันนี้เนี่ยเป่าปาวลีเคยน้ำตาตกแสนอึดอัด
ต้องปลอมตัวต้องโกหกคนอื่นไม่ให้รู้ว่ามีแฟน
แต่สุดท้ายทั้งสองก็ประคับประคองจนครบสี่ปี
ปากิ๊กจัดคิวให้แต่งแถมเร่งให้ปั๊มหลานไวอีกด้วยค่ะ
ตอนที่ปอเข้ามาเนี่ยหนูมีความรู้สึกว่าโลกมันยังไม่ได้เปิดกว้างขนาดนี้ค่ะ
ในยุคโซเชียลก็ยังไม่ได้แบบว่าทุกคนเปิดตัวเปิดอะไรกันเยอะขนาดนี้
ก็เรายังมีความเชื่อแบบสมัยเก่าอยู่ค่ะ
ว่าถ้าเกิดเราเปิดตัวไป การงานเราอาจจะหดหายไปก็ได้
มันมีความรู้สึกอึดอัดทั้งคู่อะค่ะ
เพราะตอนนั้นเองก็คบกันได้ประมาณสองปีหรือสามปีนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องแบบหลบซ่อนไปดูหนัง
ก็ต้องแบบเดินตามกันเหมือนในหนังในละคร
มันครบสี่ปีด้วยครบสี่ปีที่เราบอกกับเขาว่า
ถ้าเกิดสี่ปีปุ๊บเราจะเปิดตัวพร้อมที่จะเปิดตัวอายุได้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ เป็นความ ลงตัวที่พร้อมที่จะเปิดในตอนนั้น
ที่จริงพ่อกิ๊กเขาก็สั่งแหละสั่งว่าเอ้ยคบกันก็หลายปีแล้วนะคะ
แล้วก็อายุเราก็ อายุเราก็กำลังพอดี
อายุอนามก็พอดิบพอดีนะคะคบกันมาก็สี่ปีกว่าแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เลิกวิวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่จะหวานชื่นมื้นขนาดไหน
เดี๋ยว ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้บันเทิงไทยรัฐเก็บภาพมาฝากแน่นอน
เข้าใจนะด้วยความเป็นศิลปินเนาะบางทีก็กลัวกลัวใจว่าเออแฟนคลับจะเข้าใจหรือเปล่า
มีแฟนแต่สมัยนี้แฟนคลับเปิดรับหมดแล้วนะคะ